คุณผู้ชมครับเวลาเราขับรถไปเจอที่แยกไฟแดง
มันเป็นไฟเหลืองกำลังจะแดง
กฎแล้วคือต้องชะลอแล้วก็เบรกใช่ไหม
เหยียบเบรกสิแต่ว่าตอนนี้ดิฉันก็เห็นเยอะหลายคน

เหมือนผู้โดยสารในแท็กซี่คันนี้เขาบอกว่า
พี่ทำไมไม่ฝ่าไปแยกนี้มันติดนาน

ไฟเหลืองแต่แท็กซี่ก็บอกว่าถ้าเกิดผมฝ่าไปผมโดนใบสั่งผมก็โดนคนเดียวสิ

ก็ไม่ได้หาเรื่องคุณไม่ใช่เจ้านายผม
ไม่ต้องหาเรื่องค่ะไม่ไปก็คือไม่ไปค่ะ นี่นะฟังไว้นะ
ทุกคนนะเนี่ยไฟแดงนี่นะผมติดไฟเหลือง ไม่ใช่ไฟเหลืองนะครับ
ไฟแดงนะครับ มันสั่งให้ผมบริการนะครับ เออ อย่าสร้างกระแส
นิ่งก็จบแล้วคุณงานบริการอะ บริการแล้วคุณไม่ใช่เจ้านายไง
คุณนะครับผู้โดยสาร เราขอไม่วิพากษ์วิจารณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ให้คุณผู้ชมตัดสินเองว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
ในฝากฝั่งของผู้โดยสารที่ต้องการจะให้แท็กซี่ฝ่าไฟเหลืองไป
เพราะว่ามันติดนานแต่แท็กซี่เขาก็มีเหตุผลของเขาอยู่แล้ว
ถ้าฝ่าไปโดนไฟแดงโดนใบสั่งเขาก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ก็กลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัลในโลกโซเชียลตอนนี้มีการแชร์เยอะมาก
เป็นการพูดคุยกันอย่างดุเดือดระหว่างคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสาร
ที่เป็นผู้หญิงเถียงกันว่าทำไมพี่ไม่ฝ่าไป
แท็กซี่ก็ชี้แจงก็ฝ่าไปโดนใบแดงผมก็โดนใบสั่งอะสิ
แต่ผู้โดยสารก็โต้กลับไม่ไปก็ไม่ต้องไปไม่ต้องพูดเยอะนิ่งก็จบแล้ว
คนขับก็โวยกลับอ้าวผมมารับจ้างผมไม่ใช่ลูกจ้างคุณนะคุณไม่ใช่เจ้านายผมนะ

ในคลิปเนี่ยแท็กซี่เขาเป็นคนอัดคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
จับใจความก็ประเด็นประมาณว่าผู้โดยสารต้องการจะให้จังหวะที่มาถึงแยกเนี่ยเป็นไฟเหลืองพอดี
อยากจะให้ฝ่าไปเพราะตรงนี้มันติดนานนะแยกสะพานควายเนี่ย นะมันติดนานมากเลย
แต่แท็กซี่เขาบอกว่ามันผิดกฎหมายทำแบบนี้มันก็ถ้าเกิดผมโดนใบสั่งใครรับผิดชอบล่ะอะไรแบบนี้
อย่างที่รู้กันครับถนนในกรุงเทพทุกแยกมันรถเยอะหนาแน่นติดไฟแดงทีมันก็นานนะฮะ
ซึ่งทำให้คนหลายคนเขาก็ที่จะผ่าไฟแดงไปนะฮะเพื่อให้ตัวเองนั้นผ่านพ้นไปแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางเร็ว
อย่างกรณีของผู้โดยสารคนนี้อาจจะมีเหตุผลว่ารีบไปหรือเปล่าก็เลยมีการเถียงกันแบบนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้กฎจราจรมีการเพิ่มในการปรับใหม่แล้วย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ
เริ่ม ห้า กันยายนที่ผ่านมาชัดเจนนะใครฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรนะฮะสัญญาณไฟแดงนะฮะจะมีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทเยอะนะครับ
อันนี้แท็กซี่เขาก็ทำตามกฎจราจรเนอะอันนี้ก็เข้าใจในส่วนของเขา
คือต้องบอกอันนี้คือฝ่าเนี่ยมันฝ่าไฟเหลืองแต่คือแค่เขากลัวว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าฝ่าออกไปจังหวะออกไปแล้วมันเป็นไฟแดงพอดี

คือคือเราไม่ได้เห็นจังหวะเป็นภาพวงจรปิดตรงแยก
ว่าตอนที่ผู้โดยสารจะให้ไปเนี่ยมันเป็นแบบเขียวปุ๊บแล้วเหลืองหรือยังหรือยังไง
หรือมันกำลังเหลือแล้วจะไปแดงหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบนะฮะ